ผมจะพาไปดูไอเดียคนไทยอีกเหมือนกัน

คุณน้ำแข็งคุณบุ๊คครับไปโคราชกัน
อันซีนไทยแลนด์แห่งใหม่ที่นครราชศรีมา
เขาบอกว่าเป็นอาคารนะครับทรงโรมัน
เป็นอาคารทรงลงมาที่อลังการงานสร้างมาก
บางคนคิดว่าเป็นเมืองไทยหรือไม่

ใช่ครับนี่ครับ นี่แหละอัน ซีนแห่งหนึ่ง สวยจัง อ๋อ
ในจังหวัดนครราชศรีมา
แห่งหนึ่งแห่งนั้นก็คือที่วัดดงใหญ่
วัดดงใหญ่นะครับอยู่ในพื้นที่กับอำเภอพิมาย

สถาปัตยกรรมแบบนี้นะครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็ง
เขาบอกว่าได้ไอเดียมาจากการได้ไปเที่ยวกรุงเทพ

ต้องมีไอเดียมาสร้างเป็นหอระคังที่บ้านเรา

สวยงามอลังการงานสร้างประติมากรรม
ก่อสร้างในประเทศแถบยุโรปนะครับ

ภาพสวยงามบอกว่าถ้าพระอธิการจำรัฐอัฐกาโม

ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นโยม
รูปแบบอาคารส่วนหนึ่งก็นำมาจากพระที่นั่งอนันตสมาคม
แล้วนำมาประยุกต์ตามจินตนาการ
โดยภายในหอระคังยังมีภาพจิตกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพุทธประวัติ
และรอบๆตัวอาคารก็มีรูปปั้นนางฟ้าด้วย ค่ะ
มีรูปเทวดาพระแม่โพศพจำนวนมาก
และมีรูปปั้นยักษ์สีเขียวถือกระบองยืนอยู่รอบอาคารอีกนับร้อย
นับร้อยต้นนะนะแล้วที่สำคัญมีพระรูปปั้นนะครับ

และมีรูปพระอินทร์มีรูปพระพรม
และบนชั้นนะครับมีสามชั้นนะครับชั้นบนสุดนะครับจะมีหอกอง
แล้วก็เป็นจุดต่อมาก็จะเป็นหอละครัง
หอละครังเสร็จปั๊บนะครับก็จะมี ที่ปฏิบัติธรรม

ผมว่าต้องฟังเสียงของเจ้าอาวาสนิดนึงว่า
ท่านคิดไอเดียได้ยังไงไอเดียแบบนี้นะฮะ
ซึ่งท่านได้ แนวคิด
จากการผสมผสานรูปแบบ
ในการสร้างหอระฆังที่ ไม่เหมือนใคร
ก็ใช้เวลาสร้างมาเรื่อยๆโดยรูปแบบสถาปัตย์
ก็จะเป็นทั้งของไทยของเขมร

ผสมกันตามที่ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายได้เห็น
ใน YouTube หรือว่าในสารคดีก็ตาม
อาคารหอละครังที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ
บอกว่ามี๓ชั้นใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ทำวัดสวดมนต์และยังมีแท้งน้ำขนาดใหญ่
จุน้ำได้กว่าหนึ่งแสนลิตร
แล้วก็ทำเป็นจุดส่งน้ำปลาปลาให้ชาวบ้านในชุมชนด้วยนะครับ
ครับ นี่แหละครับการสร้างหอระคังแบบนี้นะครับ

สร้างมาทุนทั้งหมดก็ประมาณ แปด ล้านบาทนะครับ
นะครับ เนี่ยฮะ อืม โอ้โห น่าไปกราบไหว้นะฮะ ครับที่ ครับ

จังหวัดนครราชศรีมา อ่า